รถกระบะนะต้องการจะขับแซงรถบรรทุก

รถตกครองไปที่สำคัญเด็กห้าขวบอยู่ในรถ
รถมันกำลังจะจมน้ำไหลไปตามน้ำ

โอ้โห

คือตอนแรกเขาบอกว่าเออรถจะตกก็ตกไปเลย

ว้ายเด็กวิ่งกันกรูเลยนะ
เหรอโอ้โหมันน่าตกใจนะ
นี่เป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
บันทึกเอาไว้ในขณะที่กำลังเข้าไปช่วย

บริเวณถนนสายบ้านแพรกลบบุรีนะฮะ
ตำบล ตะลุงนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีครับ
นางสาวประพาแก้วมณีอายุสามสิบเก้าปี

ตอนนั้นกำลังขับรถกลับบ้าน

เปิดไฟเลี้ยวต้องการแซงรถบรรทุกข้างหน้า

ช่วงที่กระบะกำลังแซงรถบรรทุกนั้นเสียหลักหมุนคว้างเลยครับ
คว่ำตะแคงไปชนกับเพลิงที่เขาขายกระท้อนอยู่ข้างถนน
มีรถจอดอยู่ด้วยแล้วก็ตกลงไปในครองชลประธาน
รถกระบะเริ่มถูกกระแสน้ำพัดไปตามน้ำไหลไปตามน้ำแล้วนะครับ
ตอนนั้นตกใจมากกลัวคนในรถจะเป็นอะไรไป
ตัดสินใจเอาค้อนที่พกไว้ในรถเนี่ยถือลงไปไปช่วยทุบกระจกรถ
นำคนในรถออกมานะฮะชาวบ้านในระแวกนั้นก็เข้าไปช่วยกัน
เอาไม้เอาของใกล้ตัวไปทุบกระจกเอาคนออกมา
กระจกด้านหลังของรถมันแตกเห็นมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งวัยห้าขวบ
อยู่ในรถอาการตกใจมากก็เลยรีบกันช่วยเด็กออกมา
จากนั้นคนขับก็มุดออกมาได้จนปลอดภัยทั้งคู่
คุณประพาเองก็บอกว่าที่ต้องพกค้อนติดเอาไว้ในรถเนี่ย
เพราะว่าเส้นทางนี้นะรถตกลงไปในน้ำบ่อยมาก
บ่อยมากไม่ใช่แค่คันแรกนะ
ส่วนมากคนที่ติดอยู่ก็จะเสียชีวิตเพราะว่าไม่มีคนช่วยได้ทัน
เธอทำยังไงดีล่ะอ้าวเคยมีประสบการณ์พกค้อนเอาไว้ซะเลย สุดยอดไป
ค้อนไว้ในรถเลยเพราะว่าต้องการจะช่วยคนอื่นให้ได้
เพราะว่าไม่อยากให้มีคนตายอีกหรือพกไว้เป็นการป้องกันตัว
ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดกับตัวเธอเอง
เธอขับรถตกไปเองเนี่ยก็จะมีค้อนทุบแล้วก็ออกมาได้นะครับ
ส่วนกระบะคันที่ประสบเหตุนะฮะกู้ภัยก็ช่วยขึ้นมาจากน้ำได้แล้วครับ
ถาวรกับนางสุขค้ำคูณซึ่งเป็นสองสามีภรรยาเจ้าของร้านกระท้อนที่ถูกชนเสียหายไป
ก็มีการไปซ่อมแซมร้านเพราะว่าหลังเกิดเหตุก็มีคนข้างบ้านบอกว่า
เนี่ยนะมีรถไปชนร้านจนพังราบไปเลยก็ตกใจมากแต่ก็โชคดีนะเพราะว่าลูกกระท้อนที่ออกผลจำนวนมากเนี่ยเขาเก็บเอาไว้ทั้งสวนเนี่ยไม่ได้นำออกมาขายก็ไม่เสีย หายไปเสียหายแค่ร้านเท่านั้นเองนะครับไม่เช่นนั้นก็คงเสียหายหมดเลยนะครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้คนขับรถกระบาดตกน้ำยกมือไหว้ขอโทษนะเดินทางมาหาแล้วแล้วก็ขอโทษแล้วก็ชดใช้ด้วยการซ่อมร้านให้เหมือนเดิม
แต่ว่านายถาวรเอาเงินค่าทำร้านเนี่ยนะแค่สองพันบาทเพราะว่าเห็นว่า
คนที่มาชดใช้รถเขาก็พังเยอะเอาไปซ่อมรถเถอะขอสองพันพอ
นะครับก็เป็นสินน้ำใจตอบกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ